ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าการติดตามตัวผู้ต้องขังชายห้าคนนะฮะ
ที่หลบหนีออกจากเรือนจำอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะฮะ
เป็นจุดที่อยู่ในช่วงของการกักตัวของมาตรการโควิดสิบเก้านะครับ
แล้วทั้งหมดนี้ก็หนีกันไปห้าคนวันนี้ตามจับมาได้อีกคนนึง
รวมเป็นสองแล้วนะฮะยังเหลืออีกสามที่ยังต้องไล่จับอยู่นะครับ
ทั้งห้าคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับมีนายสุริยันสุพรรณประเสริฐอายุสามสิบสามปีนะครับ
นายวัฒนาชัยพันพักดีอายุสี่สิบปี นายพัดพงศ์เกตคำใส อายุสามสิบสองปี
แล้วก็นายอานนท์หลักคำอายุสี่สิบสองปีนะฮะส่วนอีกคนนึงคือนายพานุพงศ์โคตรชมพูอายุยี่สิบสามปีเนี่ย
จับได้เมื่อวานนี้นะครับจับได้ที่บ้านดงเย็นอำเภอคำตากล้าหลังหลบหนีไปอยู่ห้องเช่าในพื้นที่นะครับ
ส่วนปฏิบัติการวันนี้ตำรวจสนที่กำลังกับหลายหน่วยงานนะครับในการออกติดตามต่อนะฮะทั้งสี่คนเนี่ยนะครับที่ จับที่ยังต้องตามหานะครับ
นายพานุพงศ์ผู้ต้องหาที่จับได้ก่อนหน้านี้บอกว่าหลังจากหนีออกจากเรือนจำอำเภอสว่างแดนดินแล้ว
หนีไปอยู่ที่กระท่อมกลางทุ่งนาเพราะมีนายอานนท์นะครับ ที่เป็นหัวโจกในการพาหลบหนีบอกว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวจะเป็นที่พักพิงแหล่งหลบซ่อนได้ไม่ต้องหนีไปไหนต่อเดี๋ยวจะมีคนส่งข้าวส่งน้ำให้กินตลอดเวลา
ตรงนี้ครับจากการตรวจค้นตำรวจก็เลยใช้สุนัขดมกลิ่นเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ของนายอานนท์เพื่อหาเบาะแสในการหลบหนี
พอสุนัขดมไปดมมาไปหยุดที่ทางเข้ากระท่อมก็เลยเชื่อว่าเป็นจุดที่มีรถมาหยุดมารับมาส่งกัน
แล้วตรงจุดนี้นะครับพอเข้าไปก็ตรวจค้นพบสิ่งของหลายอย่างเสื้อผ้าของใช้อุปกรณ์เสพยาเสพติดนะครับ
อยู่ในสภาพยังใช้มาไม่กี่วันเชื่อว่านักโทษเนี่ยคงจะมาหลบตรงนี้แล้วก็ไหวตัวทันก่อนเจ้าหน้าที่มานะครับ
ก็คุมไว้ได้คนหนึ่งนะครับคือนายพานุพงศ์โคตรชมพูอายุยี่สิบสามที่หลบหนีไปอยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะครับ
หลังจากที่คุมนายพานุพงศ์ได้แล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ไล่ตรวจสอบต่อนะครับ
พบว่า ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ พยายามถามจากชาวโบ้งชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็ญาติพี่น้องด้วยญาติของนักโทษด้วยนะครับ
ตำรวจนำกำลังไปตรวจค้นบ้านพักในหมู่บ้านอ่างคำค้อห่างจากกระท่อมสวนยางพารากว่าห้ากิโลเมตร
เป็นบ้านพักของไนโก้ลูกชายของนายอานนท์ เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นครั้งแรกเมื่อวานนี้แล้ว
ตอนนั้นเจอไนโก้ไนโก้กำลังมั่วสุมเสพยากับเพื่อนหลายคนเลยแล้วก็หนีไปได้นะออกทางหน้าต่างหลังบ้าน
แต่เจ้าหน้าที่ก็จับตัวไนโก้ได้แล้วเอามาสอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวไปแล้ว
ไโก้เนี่ยข้อมูลพบว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการพาพ่อหลบหนีด้วยนะครับ
จากการที่ตำรวจปล่อยตัวมาเมื่อวานนี้หลังเอาตัวไปสอบปากคำ
นี่ฮะไนโก้พบว่าเจ้าตัวยังปิดบังข้อมูลหลายอย่าง ไม่ยอมให้เบาะแสเกี่ยวกับพ่อของตัวเอง
วันนี้ก็ติดต่อไม่ได้แล้วนะครับหลังจากที่ปล่อยตัวไปสอบถามจากชาวบ้านพบว่า
ไนโก้ก็หนีไปแล้วเหมือนกัน ชุดสืบสวนวันนี้ก็กดดันอย่างหนักทุกทาง
สุดท้ายแล้วมีอีกคนนึงออกมามอบตัวนะครับคือนายพัดพงเกตคำใสติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจ
กำนันเนี่ยพามามอบตัวนะฮะนัดหมายกันที่เล้าหมูในพื้นที่บ้านนาแต้
อำเภอคำตากล้าสภาพนี่คืออิดโรยมาอย่างหนักเลยครับ
เนื่องจากต้องหลบหนีทั้งวันทั้งคืน นายพัดพงศ์สารภาพว่านายอานนท์เป็นคนชักชวนให้หลบหนีกัน
เริ่มกันตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งของเมื่อคืนวันก่อนแล้วก็ทยอยหนีด้วยปีนกำแพงออกจาก
เรือนจำสว่างแดนดินมาแล้วก็ไปที่บ้านญาติของนักโทษอีกคนนึง
แล้วแยกย้ายกันหลบหนีตัวเองก็หนีมาที่บ้านญาติ
แต่เห็นตำรวจไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอย่างหนักก็เลยบอกญาติให้พามามอบตัว
เท่ากับว่าตอนนี้เหลืออีกสามคนนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ย เดินทางจากเรือนจำ
ไปบ้านญาตินะครับของในต้นตามข้อมูล
แล้วก็มีการยืมจักรยานยนต์ขับไปที่บ้านพ่อแม่ของในต้นใน
พื้นที่อำเภอสว่างแดนดินด้วยนะครับแล้วมีในแบงค์ที่เป็น
ญาติกันมาขับรถให้เพราะในต้นแขนหักส่วนในแบงค์หลังจากเสร็จ
ก็ขับรถกลับไปนะครับสุดท้ายแล้วตำรวจตามตัวนายเจนวิทย์
มหาพรมหรือว่าในแบงค์ได้หลังทราบว่าเป็นคนพานักโทษหลบ
หนีอีกต่อหนึ่งไปอยู่ในพื้นที่คำตากล้าเดี๋ยวไปฟังนะครับ
ผมไม่ทำแบบนี้จริง น้องเขาไปหับเรื่องไหนพี่ ข้อข้อเท็จจริง พอพอพอ ไอ้อยากชี้แจงยังบอกเลยเลย ชี้แจงพี่ พูดเลย พอแล้วพอพอพอ
ทางนี้น่ะเขาไม่นอนบ้านยายพี่น้องก็เป็นพยานได้
ให้ เวลา สาวอีกสาม ชั่วโมงดิ แต่ว่า ไม่รู้ว่าต้นกับพวกมากันยังไง

คือเขาว่าผมพาผู้ต้องหาสมรู้ร่วมคิดกับผม

คือเขาคิดว่าผมร่วมไปด้วยเขาครับ
ทีมข่าวเราได้ไปคุยกับแม่ของหนึ่งในนักโทษที่ยังหลบหนีอยู่นะคะ

เปิดเผยทางน้ำตาเลยบอกว่าเป็นห่วงลูกมาก
เพราะว่าตั้งแต่ลูกเข้าไปในเรือนจำเนี่ยไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย

รู้ว่าลูกบาดเจ็บแล้วปีนกำแพงหนีออกมาอีก

ใจก็คิดว่าอยากให้ลูกติดต่อกลับมาบ้าง
อยากได้ข่าวบ้างเพราะแม่เองก็ทำอะไรไม่ถูก
แต่ตั้งแต่ลูกหนีออกมาเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ย

ถ้าเป็นไปได้แม่ฝากถึงในต้นนะคะว่า
ถ้าฟังแม่อยู่แม่บอกว่าอยากให้มามอบตัวค่ะ
ตกใจฉันหลับมาได้ฉันบอกเลยฉัน
ซอกจนหลับบ่ได้ ตั้งหน้าตั้งตาทาย

พ่อนะ คำว่าแม่เห็น

อย่าง กลับมามอบตัวซะลูกกลับมา
ช่วงเวลากลางดึกก็เลยอาจจะมีการคุ้มกันที่มันหละหลวมไปบ้าง
แต่ก็ยืนยันว่ารับทราบแล้วแล้วจะแก้ปัญหานี้ให้ได้
คนร้ายก็เจาะฝ้าเพดานปีนหนีออกไปนะฮะ